คือที่ผ่านมามีเหตุสลดเกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะฮะมีนักเรียนชั้นปวชปีสอง สามคน
ค่ะ เป็นน้องน้องผู้หญิงนะครับเลิกงานพาร์ทไทม์ก็พากันขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามจะกลับที่พัก
ระหว่างทางก็เกิดการชนกับรถกระบะเกิดขึ้นเสียชีวิตทั้งสามคนนะฮะ
ถนนสายสามสองสองแปดเขาปูนหนองย่า ในพื้นที่ตำบลหนองย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
นี่กู้ภัยกับตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุกัน จักรยานยนต์คันหนึ่งล้มอยู่ในฝั่งเลนสวน
สภาพแบบพังยับอะ คือช่วงหน้ารถนี่พับงอมาถึงเบาะ นี่นะฮะ ค่ะ
คนขี่จักรยานยนต์นะครับแล้วก็ซ้อนกันมาเนี่ยเป็นนักเรียนผู้หญิงสามคนนะครับ
คนหนึ่งก็คือนางสาวกมลวันทองเปราะอายุสิบแปดปี เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็ขาหัก แขนหัก ศีรษะนี้เปิดนะฮะสมองนี่ไหลไปแล้วนะครับกระจายพื้นที่เลยนะฮะ
อีกคนนึงชื่อน้องวาสนาอายุสิบเจ็ดปี
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่พยายามช่วยปั๊มหัวใจอยู่นานยี่สิบนาทีได้
แต่ไม่เป็นผลนะครับและอีกคนหนึ่งอายุสิบหกปีชื่อ นางสาวรัฐนะฮะ
ก็มีบาดแผล ฟกช้ำตามร่างกายแล้วก็เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
ทั้งหมดอยู่ชั้นปวชปีสองวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี
ส่วนคู่กรณีเป็นรถกระบะสีขาวนะครับด้านหลังเนี่ยนี่ฮะทำคอกบรรทุกของ
เป็นพวกอะไหล่ชิ้นส่วนจักรยานยนต์ก็ตกอยู่ไปที่ ข้างทางแอ่งกลางถนนตรงนี้ฮะ
เป็นข้างทางนะฮะตรงนี้นะฮะ ก็มีพวก ร่องรอยการชนนะฮะ
จนเหล็กนี่งอเหมือนกันนะฮะล้อหลังด้านขวากับแผงบรรทุกนะฮะ
คนขับรถชื่อนายจัญวัฒน์รุ่งกระจ่างอายุสามสิบปี นี่เขาบอกว่าเขาเป็น
คนงานร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งที่อำเภอท่าม่วงกาญจนบุรี
ตอนเกิดเหตุเนี่ยฮะ ก็กำลังติดต่อพวกประกันติดต่อนายจ้างว่ามีเหตุรถชน
ทางคนขับรถกระบะบอกว่าเมื่อคืนนี้กำลังจะขับรถไปรับแฟน
ระหว่างทางมีฝนตกอยู่อยู่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ขับกินเลนมาแล้วมาพุ่งชนรถเขาอันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
ตำรวจบอกขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายหน่อยก็แล้วกัน
แต่จัญวัฒน์ไม่ให้ตรวจนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้วิธีการขอเจาะเลือดแทนนะฮะ ค่ะ
เพื่อจะตรวจเรื่องของแอลกอฮอลแล้วก็สารเสพติดด้วย
แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองกาญจนบุรี
ผมกำลังไปเมือง กำลังไปส่งอะไร แต่กำลังจะกลับบ้าน ไปเมืองไปรับแฟน อ่า แล้วมันเป็นยังไง ฝนตก ก็ตก

ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรีนะครับ
ก็คือพอจตุพร แล้วก็ อาจารย์นะฮะเพื่อนๆของน้องที่เสียชีวิต
หลังทราบเหตุก็เดินทางมาที่ที่เกิดเหตุกัน
ก็ร้องไห้กันแล้วฮะ มาถึงก็ทราบข่าวโอ้โหคือเสียชีวิตทั้งสามคนเลย
มีครูที่ดูแลหอพักที่เด็กพักอยู่นะครับนี่ฮะคุณครูที่นี่ฮะกำลังเล่าอยู่เนี่ย
บอกว่า เด็กทั้งสามคนเรียนสาขาธุรกิจเกษตรเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์นะนิสัยดีมารยาทดี
ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานหลังเลิกเรียนจะพากันไปทำงานพาร์ทไทม์
อย่างน้องที่ชื่อน้องรัฐอายุสิบหกปีเนี่ยคุณครูบอกว่าไปแข่งทักษะวิชาชีพนะฮะถึงขั้น
ระดับชาตินะครับ แล้วปีนี้วางแผนจะเข้าแข่งต่อด้วย

น้องไปทำงานค่ะพาร์ทไทม์ แล้วขากลับกำลังกลับ น้องสักสามคนเป็นยังไงบ้าง
นิสัยใจคอครับเด็กนิสัยดีมากเลยนะคะ
เป็นเด็กน่ารัก มีแต่คนรักใคร่นะคะ
เป็นเด็กมารยาทดีเด็กสามคนเป็นเด็กดีมากค่ะ
วันนี้คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ทุกผู้ชมครับ จุดเกิดเหตุเป็นถนนเพิ่งลาดยางเสร็จใหม่ใหม่
สองเลน นะ รถก็ ขับกันเร็วอะ ยังมีพวกเศษซากรถจักรยานยนต์ต่างๆนะฮะ ค่ะ
สายกระเป๋านักเรียนข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของน้องที่เสียชีวิตกระจัดกระจายยังอยู่ในพื้นที่นะฮะ เพราะเมื่อคืนมันมืดละ ฝนตกด้วยยังเก็บไม่หมด
นี่รองเท้าของน้องทั้งสามคนนะฮะ แล้วมีสมุด จดบันทึก ตกอยู่เล่มหนึ่ง คุณพัชรวรินทร์ไปเปิดดูเนี่ย
มันเป็นบันทึกของน้องกมลวัน ค่ะ หน้าสุดท้ายของสมุดเป็นการจดบันทึกหัวข้อประชุมงานพาร์ทไทม์ที่ไปทำ
นี่เห็นไหมฮะเขาจะมีว่าวันนี้ประชุมกันว่ายังไงยังไง
เหมือนที่อาจารย์บอกเลยคือน้องก็ไปทำงานใช่ไหมหลังเลิกเรียนนะครับ
นี่เป็นการจดบันทึกการประชุมเมื่อวานนี้ที่ไปทำงาน
ซึ่งมันก็คือลายมือสุดท้ายของน้องนะฮะ ค่ะ มันเปียกน้ำฝนนะเมื่อคืนฝนตกนะครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าวัดไทยวัฒนารามหรือว่าวัดย่าปล้องนะคะ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเจ็ดร้อยเมตรนั่นค่ะจะเห็นรถกระบะคันเกิดเหตุเนี่ยขับ
ทุ่มสามสิบสองนาทีห่างกันสิบสองนาที จะเห็นน้องๆทั้งสามคนซ้อนมอเตอร์ไซค์กันผ่านมามุ่งหน้าไปทางวิทยาลัย
ทุ่มสามสิบสองนาทีที่รถกระบะขาวขับเข้าบ้านไปแล้วเนี่ยน่าจะมีการขับออกมาจากบ้านอีกเพื่อที่จะเข้าตัวเมืองไปรับแฟนแล้วก็น่าจะเป็นจังหวะที่ขับสวนกันกับมอเตอร์ไซค์น้องแล้วก็เกิดชนกันขึ้นนะคะ
เสียดายตรงนั้นมันไม่มีกล้องวงจรปิดเราก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์นะคะว่าสรุปแล้วมันกินเลนมันยังไงแบบไหนอะค่ะ ทีมข่าวเราได้คุยกับเพื่อนสนิทของน้องๆทั้งสามคนนะคะ
เป็นหมู่บ้านแถบแนวชายแดนนะคะคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ
เธอกับเพื่อนรวมกันสี่คนเนี่ยมาเรียนปวชที่วิทยาลัยแห่งนี้ด้วยกัน
อนาคตกำลังจะไปได้สวยไปได้ดีเลยล่ะอย่างน้องวาสนาคนกลางอะค่ะ
น้องเป็นนักเรียนทุนพระราชทานนะคะ ส่วนน้องกมลวันเนี่ย
เรียนรอรออยู่อนาคตอยากเป็นทหาร นี่ค่ะ นี่น้องคนกลางนะน้องวาสนาที่ว่าเป็นนักเรียนทุนอะ เนี่ย ครับ
น้องก็ไปแข่งประกวดได้รับรางวัลวิทยาศาสตร์ ต่าง
ระหว่างเรียนทั้งสามคนก็เรียนไปด้วยทำงานพาร์ทไทม์ส่งตัวเองเรียน
เป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารในเมืองตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วค่ะ
ซึ่งแต่ละเดือนก็จะมีการนัดประชุมพาร์ทไทม์หนึ่งครั้ง วันเกิดเหตุก็เป็นวันนัดประชุมนั่นแหละ
ทุกคนก็เลยซ้อนมอเตอร์ไซค์ด้วยกันไปที่ร้านห้าโมงเย็นเพิ่งจะขี่สวนกันเอง
ก็ยังโบกมือทักทายบ๊ายบายกันอยู่เลยไม่คิดเลยว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่จะได้เจอเพื่อนนะคะ
น้องบอกเสียใจมากน้องเล่าให้คุณกั้งฟังน้องร้องไห้ตลอดเลยบอก
ออกจากบ้านมาด้วยกันสี่คนแต่สุดท้ายเหลือเธอคนเดียวที่ต้องกลับไปที่บ้านนะคะ
มามาด้วยกันสี่คนตอนนี้เหลือหนูคนเดียวหนูก็จะพยายามให้เต็มที่ทำตามความฝันของเพื่อนค่ะ
เพื่อนอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าแล้วหนูก็ขออวยพรค่ะ
คิดถึงเพื่อนทั้งสามคนมากๆค่ะ ไม่คิดว่ามันจะมีวันนี้ แบบเป็นคนนิสัยน่ารัก
แล้วหนูก็อยากจะบอกว่าหนูอยากได้ความยุติธรรมของเพื่อนหนูด้วยค่ะ
หนูไม่เชื่อหรอกค่ะว่าเพื่อนหนูจะขี่รถกินเลนไปเลนเขาอะค่ะ
ร่างของน้องๆทั้งสามคนตอนนี้ช่วงบ่ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็รับศพออกมาจากโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี
กลับไปที่คริสตจักรในตำบลบ้องเตี้ยอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะคะ
มีญาติและครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสามรายจัดพื้นที่บรรจุร่างใส่โลง
แล้วก็ใส่โรงเย็นอีกทีนึง จะมีพิธีสวดคืนนี้สองทุ่ม สวดสามวัน แล้วก็จะฝังวันศุกร์ที่สองมิถุนายนนะคะ
ก็น่าจะเป็นพิธีแบบคริสต์
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของนายจัญวัฒน์หรือว่านายโอคนขับกระบะแต่ไม่เจอตัวค่ะ เจอเพื่อนบ้าน อ่า
สอบถามความคืบหน้ากับสพเมืองกาญจนบุรีก็บอกนะคะว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยไปส่งคนขับกระบะไปตรวจหาสารเสพติด
ตรวจว่าระดับแอลกอฮอลที่โรงพยาบาลแล้ว อ่า
แต่คนขับกระบะบอกรู้สึกไม่ค่อยสบาย
คุณหมอบอกเดี๋ยวนะงั้นขอตรวจโควิดก่อน
ติดโควิดค่ะ วงแตกเลยทีนี้ก็เลยต้องมีการกักตัวห้าวันก่อนนะคะ
เท่ากับว่าตอนนี้ยังไม่มีการเจาะเลือดหรือว่าตรวจอะไรได้เลย

ใช่ค่ะแต่ว่าจริงอันนี้ก็เป็นอำนาจเจ้าหน้าที่นะ
ถ้าเขาปฏิเสธการเป่าแอลกอฮอล
เนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถใช้ดุลยพินิษฐ์

ว่าที่คุณไม่ยอมให้ความร่วมมือเพราะคุณเมา

เพราะว่าน้องที่เสียชีวิตก็ไม่สามารถพูดอะไรได้แล้วนี่ใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศงานศพนะฮะ
ของน้องทั้งสามคนเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ญาติเนี่ยตั้งศพไว้ด้วยกันนะครับ
เพราะว่าน้องทั้งสามคนก็เติบโตมาด้วยกันไปไหนไปด้วยกันตลอด

คุณพ่อของน้องกมลวันบอกว่าได้คุยกับลูกสาวครั้งสุดท้าย

เพราะไปเฝ้าพี่สาวของเขาที่โรงพยาบาลไซโยกสี่วัน
ก็ยังคุยกันปกติยังแซวลูกบอกอุ้ยทำไมขี้เหลจัง
ลูกสาวก็ตอบกลับมาว่าก็พ่อให้หนูมายังไงหนูก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ นี่ฮะ
พ่อบอกไม่คิดว่านั่นคือการพูดเล่นพูดแห่กันเป็นครั้งสุดท้าย
น้องน่ารักมากนะ ใช่อะน้องหน้าตาน่ารักเลยแหละ อืม ดูสิเห็นไหมฮะ พ่อบอกว่าลูกสาวมีความหมายกับพ่อมากนะ
หวังว่าจะให้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่

ลูกเองก็อยากจะเป็นทหารหญิงนะ

ใช่น้องเรียนรอดอน้องอยากเป็นทหาร

เรี่ยวหมดแรงไม่มีแรงจะยืนนะครับ
อยากให้ผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบ

ใจของผมไม่มีแรงจะยืนนะ

กับพื้นเลยหน้ากับพื้นเลยหยิบไม่ไหว

ครับตอนนี้ผมพูดอะไรไม่ออก
อยากให้ความรับผิดชอบ

อยากให้เขารับผิดชอบทั้งสามคน

ครับเพราะว่าถ้าสาวกูก็มีคู่ค่า
ทั้งสามคนก็โตมาด้วยกันนะทั้งสามคนนี้
โตด้วยกันไปด้วยกัน
เราได้คุยกับพี่สาวของน้องวาสนานะฮะ
น้องวาสนาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตนะครับ
พี่สาวได้เปิดแชทสุดท้ายที่เพิ่งคุยกับน้องสาวให้ดู
เป็นการถามสารทุกข์สุขดิบบอกคิดถึงกัน

คือน้องสาวเนี่ยเวลาปิดเทอมก็ทำงานตลอดนะครับ
ข้อความสุดท้ายที่ทิ้งเอาไว้

ขณะเดียวกันล่าสุดพ่อกับแม่ของคนขับรถกระบะ
เป็นตัวแทนของลูกชายมา
เคารพศพนะฮะ เพราะลูกชายกักตัวค่ะ
ก็มอบเงินช่วยเหลือเอาไว้ครอบครัวละหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนเจ้าของรถกระบะนายจ้างของผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาก็บอกมาว่าเขาจะดูแลเรื่องการชดใช้เยียวยาต่าง
เรื่องของสินไหมทดแทนพรบต่างประกันภัยต่าง
เดี๋ยวจะมารับผิดชอบเยียวยาให้